จะปั้นดินเหนียวพอกผิวผนังห้องเผาไหม้ในชั้นที่สองของเตา
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน